จะลำให้เต็มที่เลยค่ะสิเอาให้ม่วนๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับทีมงานไทยรัฐทีวีสู่จังหวัดอุบลราชธานี
ยินดีต้อนรับมากเลยนะคะที่จะมาร่วมชมแล้วก็ร่วมถ่าย
ร่วมถ่ายทอดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ก็คือพิธีแห่เทียนพรรษานั่นเอง
อยากให้มาดูตั้งนานแล้วแหละสวยจะตายสวยระดับโลก
ดีใจที่มานะคะแต่ขอตรวจสอบสภาพอากาศหน่อย
เพราะว่าทุกปีช่วงแห่เทียนเข้าพรรษาจะมีฝนตกห่ำ
คำว่าฝนตกฮัมแปลว่าฝนตกปล่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมาดูวันนี้แล้วก็ดูคาดการณ์ความเป็นไปได้กันหน่อย
จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีอยู่นั่นไง
อุบลราชธานีวันนี้มีฝนแล้วนะคะเห็นจุดที่เกิดฝนไหมคะ
จะเป็นลักษณะของกลุ่มฝนสีเขียวสีเหลืองและบางพื้นที่มีสีส้ม
ถ้าสีส้มเนี่ยก็คือฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะ
แล้วฝนวันนี้ก็เกิดจากร่องฝนที่ขยับลงมาพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
วกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูช่วงนี้
กลับมามีกำลังแรงขึ้นอีกแล้วฝนจะกลับมาอีกนะคะคุณผู้ชม
ช่วงเช้าเกิดขึ้นที่พื้นที่ภาคอีสาน
และภาคอีสานก็ยังจะตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็นเลยนะคะประมาณห้าโมงเย็น
ส่วนภาคอื่นมีฝนเพิ่มเติมเช่นเดียวกันโดยเฉพาะภาคตะวันออก
ภาคตะวันออกฝนจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงลากยาวไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ส่วนภาคอื่นจะเป็นฝนตกปล่อยมาไวไปไว
เฮ้ยคุณผู้ชมค่ะใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้
แม้วันหยุดยาวก็อยากจะไปเที่ยวทะเลแต่ดูคลื่นในทะเลด้วยนะคะ
ฝั่งอันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้ สองถึงสาม เมตรส่วนทะเลอ่าวไทยสูงได้มากกว่าสองเมตรเช่นเดียวกัน